ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

นะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่

แต่ก่อนที่ผมจะตอบคำถามเนี่ยครับ

ของปัญหาต่างที่เกิดขึ้น

เป็นกระทรวงที่มี

ตำแหน่งเดิมก็คือ สี่สิบเอ็ด เนี่ย

เกิดขึ้นในปี

นายกทักษิณขออภัยที่

ในหน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการ

ขออนุญาตไม่พูดถึงข้อดีนะครับ
ขออนุญาตพูดถึงข้อที่

ก็ไม่สามารถเชื่อมโยงการทำงานได้

จะแบ่งหน่วยงานยังไงก็แล้วแต่เนี่ย

เมื่อวันที่เข้ามาทำงานในกระทรวงศึกษาธิการ
ความเป็นเอกภาพของกระทรวงศึกษาธิการครับ
และวันนี้ผมยืนยันครับว่า
ในสี่หน่วยงานรวมถึงสำนักปลัดด้วยเนี่ยนะครับ
วันนี้มีความเป็นเอกภาพในส่วนของ
ผู้บริหาร ระดับสูงของกระทรวง
ซึ่งต้องยอมครับรับครับในในการที่จะขับเคลื่อนในอนาคตเนี่ย
จะให้ทั้งห้าหน่วยสี่หน่วยงานมีความเข้าใจ
มีความเป็นเอกภาพ

เพราะว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย

แต่ถ้าหากเราอยากจะขับเคลื่อนการศึกษาเนี่ย
เราต้องรวมทุกหน่วยงานให้ได้ครับ

ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องแผนบูรณาการการศึกษาครับ

ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่

ท่านสสผู้ทรงเกียรติทั้งสองท่านนะครับ
วันนี้ในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย

จากผู้ที่เคยได้ประโยชน์
และวันนี้ไม่มีโอกาสได้ประโยชน์ตรงนั้นแล้วครับ

ในส่วนของสกสคและองค์การค้า
ไม่มีโอกาสที่จะมีผู้มาหาผลประโยชน์
ในหน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการได้อีกครับ
นี่คือแนวทางที่เราต้องการแก้ไขปัญหา
ให้เกิดมีความโปร่งใส ในกระทรวง ขอ
อนุญาต เริ่มต้นด้วย องค์การค้าครับ
องค์การค้าเนี่ย เป็นหน่วยงาน
ในสังกัดของสกสคครับ
มีการ โอนทรัพย์สิน มาอยู่ในสกสคครับ
และวันนี้ทรัพย์สินถ้าเทียบกับราคาตลาด

หรือ สินทรัพย์อื่นๆเนี่ย

องค์การค้า มีการขาดทุนอย่างต่อเนื่องครับ
วันนี้ ขาดทุน เจ็ดพัน ล้านครับ
ฉะนั้นถ้าหากเราจะบริหารจัดการองค์กร
ที่มีการขาดทุนเยอะขนาดนั้น

ครับท่านประธานครับผมประท้วง

กำลังอภิปรายท่านรัฐมนตรี ณัฐพล ข้อหกสิบเก้าครับ
ท่านมีการพาดพิงถึงท่านอดีตนายก
แล้วก็พูดถึงว่าจะอธิบายว่ามันมีข้อเสีย

ผมเข้าใจครับก็เป็นความคิดของท่านได้
แต่ในเรื่องของนโยบายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
มีทั้งดีและ ไม่ดีในแต่ละมุมมอง
อันนี้มันเป็นเรื่องปกติแต่ท่านไม่มีสิทธิ์
ไม่มีโอกาสที่จะมาตอบในเรื่องที่ได้ดำเนินการไปแล้ว
นะครับผมว่าท่านเอาเรื่องของท่านดีกว่าครับ
ในเรื่องที่มีเพื่อนอภิปรายแล้วท่านก็พูดถึงตรงจุดนั้น
นะครับผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าอย่าไปพาดพิงคนอื่นครับ
จริงผมก็ ฟังอย่างนั้นแต่ว่าท่านเอ่ยถึงและท่านก็ผ่านไป
นะครับไม่ได้ลงในรายละเอียดอะไร นะครับ
ฉะนั้นผม ถือว่าท่านรัฐมนตรียังไม่ผิดข้อบังคับอะไร
เชิญท่านรัฐมนตรีอภิปรายต่อเลยครับ ชี้แจงต่อเลยครับ
ครับเรียนท่านประธานครับ องค์การค้ามีการขาดทุน
วันนี้ เจ็ดพัน ล้านครับ

การเปลี่ยนแปลงในการ พิมพ์หนังสือครับ
พรบการศึกษาเมื่อปี สี่สอง นะครับ
ทำให้มีการเปิดเสรีในการพิมพ์หนังสือ
แต่ก่อนองค์การค้าแน่นอนครับ
มี กำไรมากมายนะครับ

แต่วันนี้ขาดทุนอย่างต่อเนื่อง
ฉะนั้นถ้าหากเป็นผู้บริหารครับ
ซึ่งจะเกี่ยวยงกับ สองสาม ท่านที่
ท่านสสยุทธิพงศ์ได้กล่าวถึงนะครับ

ขาดทุน ทุกๆปีแบบนี้ไม่ได้
ฉะนั้นในการบริหารจัดการครับ
ก็ต้องปรับทิศทางการดำเนินงานขององค์กร
เมื่อผมเข้าไปดูในรายละเอียด

ของผู้ได้รับการแต่งตั้งเข้าไปทำหน้าที่

เนี่ย

บุคลากรที่อยู่ในในองค์การค้าเนี่ย

ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ

ผู้บริหารหรือว่าคณะกรรมการของ

ครับ
มีการปรับโครงสร้างองค์กรและบุคลากรครับ

จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด คนครับ

หลายล้านบาทครับต่อคน

แสนซึ่งมีจำนวนไม่มาก
ถึงสามล้านกว่าบาทต่อคน

ให้กับโรงเรียนได้ตามปกติครับ

ตั้งแต่เดือนสิงหาหกสามถึง

แสดงให้เห็นว่าศักยภาพในการบริหารจัดการองค์กรนี้เนี่ย

ที่ถามว่าทำไม สกสคต้องให้เงินกู้องค์การค้าครับ
เพราะว่าเป็นองค์กรที่อยู่ภายใต้สังกัดของสกสค.

ฉะนั้นในการแก้ไขปัญหาของ องค์การค้า

จะขาดทุนสะสมหมื่นล้านครับ

ปีละ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์

เงื่อนไขของสหภาพ

แต่เราได้ทำการบ้านมาพอสมควรครับ

ที่ท่านอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อสักครู่

การอภิปรายต้องอยู่ในประเด็น
หรือเกี่ยวกับประเด็นที่กำลังหาลือกันอยู่ครับ

และครูทั้งประเทศเขาอดตาหลับขับตานอนเพื่อฟังข้อชี้
ผมฟังมาตั้งนานแล้วครับยังไม่ถึงข้อชี้แจงตรงนี้เลย
จึงฝากให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
อดใจนิดหนึ่งครับอีกหน่อยก็คงจะถึง
เพราะพวกเราอภิปรายท่านรัฐมนตรี ในหลายข้อหาเยอะแยะเลยนะครับ
ฉะนั้นท่านลำตีก็ชี้แจงผมยัง วินิจฉัยว่าอยู่ในประเด็น
เชิญท่านรัฐมนตรีชี้แจงต่อเลยครับ
ผมก็พยายามจะชี้แจงครับหรือว่าเชื่อมโยงว่า
ทำไมบุคคลที่ท่านกล่าวถึงเนี่ย
ถึงเหมาะสมในการทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนองค์การค้า

จริงๆแล้ว คนที่สามารถ turnaround บริษัท
จากขาดทุน ไม่เคยจ่ายหนี้ได้

ในการประกาศสัญหา

ต้อง ประกาศอยู่ในราชกิจจาหรือเปล่า
กระทรวงศึกษาธิการได้ถามไปที่กฤษฎีกานะครับ
กฤษฎีกามีหนังสือ ที่ ตอบกลับมาครับ
ว่าประกาศสัญหาเลขาครุสภา

เพราะเป็นการปฏิบัติตามประกาศคอสช.
ไม่ใช่ตามพรบครูและบุคลากรทางการศึกษาครับ

ก็เกี่ยวกับการสรรหาของเลขาสกสค.
ไม่ได้แตกต่างจากเลขาครุสภาครับ
ประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้อง กับคุณธนพรสมศรีเนี่ย
คนที่แต่งตั้งคุณธนพรสมศรี
เป็นรองเลขา สกสคเนี่ย

ส่วนกระบวนการ ที่ไปเป็นรองเลขาจะมีการพูดคุยกันยังไง
อันนี้ต้องไปถามท่านดิสกุลครับ

ผลประโยชน์ หรือว่าข้อทุจริต ในการที่ บริหารจัดการสกสคหรือองค์การค้าเนี่ย

กระบวนการต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ท่านจะไปที่ไหนจะไปศาลยุติธรรมหรือว่ากระบวนการยุติธรรมอะไร

เพราะผมมั่นใจว่ากระบวนการสรรหาทั้งหมดเนี่ย
อยู่ในระเบียบอยู่ในกฎหมายครับ
ส่วนท่านจะโยงว่ามีวันนี้เพราะครูให้หรืออะไร
ท่านก็บอกเองชัดเจนในเอกสารที่ท่านโชว์ครับ
พ่อแม่ญาติพี่น้องเขาเป็นครูครับ

ทั้งหมดนี้ครับ เราต้องการทำอะไร
เราต้องการบริหารจัดการสกสคหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวกับสวัสดิการสวัสดิภาพของครู
เพื่อให้เงินทั้งหมดเนี่ย กลับมาอยู่ในมือของครูครับ
ย้อนกลับไปเรื่องทุจริตครับ
วันนี้ก็ติดตามกันอยู่ครับในสกสคเนี่ย

บริษัทหนองคายน่าอยู่

การทุจริตร่วมทุน จำนวน แปดร้อย ล้าน
คดีทุจริต ศึกษาพันธ์จังหวัดนครราชสีมาจำนวน สองร้อย ล้าน
และยังมีเรื่องทุจริตอีก สามสิบสอง เรื่องครับ

ผมเชิญท่านตรวจสอบวันนี้เลยครับว่า
มีกระบวนการทุจริต ที่เอาเงินครู

ในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาหรือเปล่าครับ

ที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

เพราะผมต้องการให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
มีความโปร่งใสในการทำงาน
ผมต้องการให้เราขับเคลื่อน

ด้วยขวัญและกำลังใจของบุคลากรทางการศึกษาครับ

เราหาทางออกในเรื่องของหนี้ให้กับคุณครูได้แน่นอนครับ
กระบวนการ ในช่วง โควิดเพราะวันนี้คุณครูได้ผลประโยชน์
จากการที่ ลดหนี้ หรือว่าพักหนี้ ของสถาบันต่างๆ
การบูรณาการการศึกษา ที่เกี่ยวกับ

ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ข้อหกสิบเก้าครับท่านประธานฮะ คือการอภิปรายเนี่ยมันจะต้องอยู่ในประเด็น นะครับที่ทาง ผมและ
ท่านลำตีว่าการกระทรวงสาธิการ ผมเนี่ยนะครับบอกว่า ท่านเนี่ยไปแต่งตั้ง
นายธนพรสมศรีเนี่ยไม่ถูกต้องยังไง แล้วก็เรื่องประเด็นนะครับที่ท่านจะ
ต้องตอบเนี่ย ก็คือเรื่องไอ้ที่ว่า ไปกู้เงินนะครับที่ โรงพิมพ์
สกสค ก็คือองค์การค้าสกสคเนี่ยไปกู้เงินกับสกสค.
มาหกร้อยเจ็ดสิบล้าน แต่ว่าท่านรัฐมนตรีณัฐพลเนี่ย
นู่นน่ะท่านพูดไปถึงบริษัทอะไรหนองคายสมัยไหนก็ไม่รู้นะครับ
ซึ่งผมไม่ได้ถามท่านเลยนะครับแล้วผมก็เรียนท่านประธานครับว่า
ถ้าท่านลำตีนัทพลเนี่ยท่านนั่งอยู่เนี่ยถ้าไอ้พวกนั้นมันไปโกงเนี่ย
ท่านจะช้าทำไมแล้วรีบเอามันติดคุกติดตารางให้มันหมด
แล้วผมย้ำท่านประธานนะฮะให้ท่านเนี่ยจะได้ปฏิบัติตามข้อบังคับที่หกสิบเก้าครับ
ก็คือท่านเนี่ยจะต้องตอบให้อยู่ในประเด็นที่มีการอภิปรายสักถาม
ผมต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่าประเด็นใหญ่เลยนะ ท่านประธานท่านประธานครับขอ ประท้วงครับ
เอาชัดตรงเลยให้ลำตีตอบผมเนี่ยเพราะว่าท่านเอ่ยชื่อผมเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
คืออย่างนี้ครับท่านประธานฮะ คือผมบอกว่า ท่านยุทธพงศ์ครับ
ผมผมพอวินิจฉัยได้แล้วครับ โรงพิมพ์สกสคเนี่ยนะครับ
ไปยืมองค์การค้าสกสคเนี่ยไปยืมมาจากสกสค.
แล้วโรงพิมพ์เนี่ยปัจจุบันเนี่ย มันมันเจ๊งนะครับ ท่านประธานครับ
มันไม่ได้ พิมพ์หนังสือเองมันไปจ้าง เอกชน พิมพ์ นะครับท่านยุทธพงศ์ประท้วงผิดข้อบังคับนะครับอันนี้ เป็นการถ
พอไปจ้างเอกชน ประท้วงครับ ท่านท่านยุทธพงศ์ครับ ท่านท่าน
ท่านท่านยุทธพงศ์ครับ ผมผมได้ให้โอกาสท่านยุทธพงศ์นี่
อภิปรายพูดถึงความบกพร่องของรัฐมนตรีมาเป็น ชั่วโมงเลยนะครับ
ฉะนั้นเรา ตอนนี้อยู่ในช่วงที่รัฐมนตรีท่านชี้แจง
เราก็ต้องเปิดโอกาสให้ท่านได้ชี้แจง เราก็ทนฟังท่านหน่อยครับ
เพราะว่า พวกพวกท่านสมาชิกสองท่านอภิปรายท่านก็ทนฟังพวกเรา
ฉะนั้นให้โอกาสท่านชี้แจงครับ ส่วนเรื่องมันยังติดขัดตรงไหน อย่างไร ครับ อย่าง นั้นท่านประธานนะผมขอหนึ่งนาทีนิ
ก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ พอแล้วครับท่านท่านอภิปรายมานานแล้วครับ นะครับ
ท่านท่านนั่งลงแต่ครับมีท่านสมาชิก เอ่อประประท้วงครับ
ท่านเชิญเชิญท่านยุทธพลนั่งลงครับ นั่งลงเถอะครับ
ผมผมวินิจฉัยแล้วครับผมวินิจฉัยแล้วท่านนั่งลงครับ
ท่านนั่งลงครับเดี๋ยวมีท่านสมาชิกท่านอื่นประท้วงต่อครับ
พอพอแล้วครับท่านฝากมาเป็นชั่วโมงแล้วครับ
ท่านรัฐมนตรีก็นั่งฟังท่านผมผมปล่อยให้ท่านพูด
ตลอดระยะเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงผมยังปล่อยให้ให้พูด
และท่านรัฐมนตรีก็นั่งฟังตลอดฉะนั้นวันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่รัฐมนตรีชี้แจง
ก็เปิดโอกาสให้ท่านชี้แจงนะครับถ้าหากว่าฟังแล้ว
มันยังไม่จบกระบวนความยังไงท่านยุทธพงศ์ก็ยังมีโอกาสที่จะ
สักถามอะไรได้อีกทีหลัง ไม่ใช่ขัดจังหวะกันอยู่อย่างนี้นะครับ
เชิญเชิญท่านนั่งลงครับ เชิญท่านนั่งลงแต่ครับ
เชิญท่าน ผู้ประท้วงท่าน
เรียนท่านประธานครับผมชัยวุฒนา ท่านชัยยุทธเชิญครับ
ชัยวุฒิครับ ก็ขอเรียนว่าท่านประธานก็จะวินิจฉัยถูกต้องแล้วครับ ชัยวุฒิ
เพราะว่าทางสมาชิกฝ่ายค้านเนี่ยได้อภิปรายไปแล้วนะครับ
ถือว่าสิ้นสุดการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปแล้วก็เป็นสิทธิ์และเป็นหน้าที่ของท่านรัฐมนตรีต้องตอบ
ซึ่งผมก็ฟังอยู่นะครับว่าท่านตอบได้ตรงประเด็นชัดเจน
แล้วก็มีการอธิบายเรื่องราวต่างๆให้พวกเราเข้าใจนะครับก็อยากให้ท่านอดทนฟังนะครับ
แต่ส่วนจะตอบและดี ได้ประโยชน์ต่อประชาชนซึ่งอาจจะไม่ตรงกับใจท่าน
ท่านก็ต้องอดทนครับ เพราะหน้าที่ของท่านได้จบไปแล้วตอนนี้เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีครับ

ครับผมก็ได้ วินิจฉัยผมก็ได้ วินิจฉัยไปแล้ว พอแล้วครับพอพอแล้วครับท่านยุทธพงศ์ครับ ท่านประธาน ครับผมนิดเดียวฮะสั้นๆนะท่านประธานต้อง
พอแล้วครับ ท่าน ท่านท่านท่านยุทธพงศ์นั่งได้แล้วครับ เดี๋ยวฟังท่านรัฐมนตรีตอบก่อนนะครับ
ฟังท่านรัฐมนตรีตอบก่อน คือถ้าถ้าเป็นอย่างนี้มันก็เหมือนกับการถามกระทู้ทั่วไป
หรือก็ถามกระทู้แยกเฉพาะ ถามกันไปถามกันมาเชิญเชิญท่านนั่งนะครับ
เชิญท่านนั่งเถอะครับ ประธานสั่งให้ท่านนั่งครับ
ท่านนั่งเถอะครับ อำนาจของประธานครับ
ประธานวินิจฉัยแล้วถือว่าสิ้นสุดครับถือว่าจบครับ
ท่านจะนั่ง ฟังก่อนครับฟังฟังท่านชี้แจงก่อนครับ
ท่านพิเชษ ประท้วงเชิญครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
กับผมพิเชษเชื้อเมืองผ่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยท่านประธานครับ
ผมนั่งฟังหลายชั่วโมงแล้ว เรื่องของ ผู้อภิปราย
ท่านประธานต้องตั้งใจฟังข้อมูลมันเยอะนะครับ
เสร็จแล้วเนี่ย ท่านรัฐมนตรีตอบเนี่ย ผมประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับ
ข้อที่เก้าท่านรัฐมนตรีตอบไม่ตรงประเด็นเลย
เอาเรื่องใหม่ที่ไม่เกี่ยวข้องเอามาหาเสียงเอามาพูด
ไม่ถูกต้องท่านประธานต้องต้องฟังนะครับ
ฟังว่าเขาพูดอะไรเขาพูดเขาพูดเอาเรื่องใหม่มาพูด
ไม่ใช่เรื่องที่เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านประธานต้องฟังเขา นะครับ
ลำตีตอบไม่ตรงประเด็นครับท่านประธานต้องควบคุมการประชุมด้วยครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ ผมวินิจฉัยนะครับท่านพิเชษฐ์
ผมฟังท่านรัฐมนตรีหรือท่านสมาชิกพูดทุกข้อความนะครับ
ฉะนั้นสิ่งที่ลำตีตอบชี้แจงยังอยู่ในประเด็นนะครับ
ท่านสมาชิกสองท่านอภิปรายท่านมาเป็นเวลาเกือบสองชั่วโมง ช่วงนี้เป็นช่วงที่รัฐมนตรีตอบชี้แจง
ตอบได้ไม่กี่นาทีเองแล้วเราก็จะโวยวายก็คงไม่ใช่
ฉะนั้นก็ต้องให้โอกาสท่านลำตีผมไม่ได้เข้าข้างฝ่ายลำตีนะครับ
ฉะนั้นลำตียังอยู่ในกรอบยังอยู่ในประเด็นเชิญท่านชี้แจงต่อเลยครับ

กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียร
ผมประท้วงท่านประธานนะครับตามข้อหกสิบเก้า
ประท้วงเรื่องอะไรครับ เอาท่านประธานบอกว่าสมาชิกมาโวยวาย
ท่านประธานครับพูดอย่างนี้ผมเสียหายครับท่านประธานฮะ
ผมกำลังเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะครับว่าอยากจะให้ครูตั้นเนี่ย
ให้ท่านตอบครับว่าไอ้โรงพิมพ์เอกชนเนี่ยที่ไปรับจ้างพิมพ์เนี่ย
ทำไมต้องมารับเช็คที่สกสค ทำไมไม่ไปรับที่โรงพิมพ์ที่มันกู้เงิน
แล้วโรงพิมพ์เนี่ยสกสคเนี่ยมากู้เงินสกส.
เดี๋ยวเดี๋ยวผม ท่านยุทธพงศ์ครับ ท่านยุทธพงศ์ครับ เนี่ยเงินหก
ท่านยุทธพงศ์ครับผมผมผมบอกว่าสมาชิกโวยวายที่ไหน
ผมบอกท่านสมาชิก โวยวายที่ไหน ไม่มีครับ ท่านท่านนั่งเถอะครับ
ท่านนั่งเถอะครับ ท่านนั่งเถอะครับท่านอภิปรายมาเป็นชั่วโมงแล้ว
ให้ท่านสมาชิกให้ท่าน รัฐมนตรีชี้แจงครับ เชิญครับเชิญนั่งนะครับ
นั่งแล้วผมไม่ ขอบคุณครับ ท่านสั่งให้นั่งแล้วผม ท่านสมาชิก ประท้วงเหรอครับ
ประท้วงประเด็นไหนครับถ้าถ้าเป็นประเด็นที่ผมวินิจฉัยไปแล้วก็
กรุณาเลยนะครับเสียเวลา ใช่ครับ ตอนแรกจะประท้วงท่านให้ใช้ข้อร้อย
แปดสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครับ แต่เมื่อท่านผู้ทรงเกียรตินั่งแล้วผมก็จะ
ไม่ประท้วงแล้วครับขอบพระคุณครับ ท่านประธานค่ะดิฉันประท้วงค่ะยังยังจะประท้วงอยู่
ใช่ไหมครับเชิญเชิญครับ ค่ะข้อเก้านะคะวงเล็บสามค่ะ
ดิฉันกรณิตงามสุโขรัตนานะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตคลองเตย
วัฒนาค่ะดิฉันขอให้ท่านประธานช่วย ดูในเรื่องของความสงบเรียบร้อยของ
ในสภาด้วยและท่านวินิจฉัยไปแล้วเนี่ยนะคะผู้ที่ประท้วงเนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามที่ท่านประธานเนี่ยนะคะได้วินิจฉัยเนี่ย
ท่านก็ต้องเด็ดขาดนะคะกราบขอบพระคุณค่ะท่านช่วยวินิจฉัยด้วยค่ะ
ครับผมวินิจฉัยนะครับว่า ท่านประท้วงก็ถูกครับ
แต่ว่าเราอยู่ด้วยกันด้วยความประนีประนอมด้วยความเข้าอกเข้าใจกัน
แต่ถ้าหากว่า ประธานวินิจฉัยแล้วก็ยังไม่ยอมรับ
ก็ต้องใช้มาตรการที่เข้มข้นขึ้นครับ นะครับ เชิญท่านรัฐมนตรีชี้แจงครับ
ก็ท่านรัฐมนตรีก็พยายามจับประเด็นที่ท่านสมาชิกทั้งสองท่าน ได้สอบถาม
แล้วก็ตอบให้มันตรงประเด็นด้วยนะครับ ครับผมตอบได้ครับท่านประธานครับ
นายเคารพณัฐพลทิพย์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ
เงินกู้ของ องค์การค้ากับสกสคเนี่ยครับซึ่ง เปรียบเหมือน บริษัทแม่นะครับ
หรือองค์กรที่เป็น องค์กรที่กำกับดูแลองค์การค้าเนี่ย
ชำระค่าพิมพ์เนี่ยครับ กระบวนการหนี้สินตรงนั้นเนี่ย
มันผ่านฎีกาไปแล้วครับ ฉะนั้น องค์ทางสกสคมีหน้าที่ต้องชำระหนี้ครับ
เพราะว่าเป็นบริษัทแม่หรือว่าองค์กรแม่ขององค์การค้า
การจ่ายเงินยืมดังกล่าวนะครับ สกสคจะจ่ายตรงให้กับผู้พิมพ์ครับ
เพราะอย่างที่ผมบอกไว้แล้ว กรมการค้าอยู่ภายใต้สกสค.
ซึ่งเป็นนิติบุคคล เป็นวิธีปฏิบัติมาตลอดครับ
เพื่อไม่ให้องค์การค้าเนี่ย เอาเงินไปใช้ในบริบทอื่นๆครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีการทำแบบนี้ครับ
เงินที่ยืมจากสกสคเนี่ย อาจจะไม่ได้รับการนำไปใช้ในแนวทางที่ถูกต้อง
ทีนี้เงินบางส่วน ถามว่าทำไมองค์การค้าต้องยืมเพิ่มเติม
เหนือจากจ่ายโรงพิมพ์ ที่โดนตัดสินคดีแล้ว
ก็ต้องเอามาเป็นต้นทุนในการพิมพ์หนังสือครับ ถ้าหากว่าไม่มีเงินในการซื้อกระดาษ
ไม่มีเงินในการส่งเข้าพิมพ์ จะสามารถสร้างกำไรให้องค์กรได้ไงครับ
ผมหวังว่าอันนี้ก็คงตรงกับคำถามที่ท่านถามนะครับ
เรื่องอื่นๆครับผอ.สกสคครับ
เดี๋ยวขึ้น ขึ้นชาร์ตให้ดูนะครับ
ในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย มีหน่วยงานอยู่หลายหน่วยงาน
จะเป็นศึกษาธิการจังหวัด เขตพื้นที่ผอเขตพื้นที่
ถ้าหากดู พื้นเพหรือว่า ที่มาที่ไปของ
หน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการนะครับผมเปรียบเทียบให้ดู
ทำงานอยู่ในภูมิลำเนาเดิมนะครับ จาก สองร้อยยี่สิบห้า คนเนี่ย
แค่ หนึ่งร้อยแปด ศึกษาธิการจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
ทำงานอยู่ในภูมิลำเนาเดิม ยี่สิบ ผอกศน แค่แปด
แสดงว่าผู้บริหาร
ของกระทรวงสาธิการเนี่ย มีความสามารถ
มีความคุ้นเคยและมีความเข้าใจในการบริหาร
จัดการการศึกษานอกเขตพื้นที่ของตัวเองครับ
ทีนี้ท่านพูดถึงบุรีรัมย์โมเดลครับเมื่อสักครู่ท่านพูดถึงตัวเลข
ยี่สิบ จังหวัด ที่บอกว่ามาจากบุรีรัมย์
ไม่เป็นความจริงครับ ขึ้นชาร์ตให้ดูอีกครับ
ข้อเท็จจริงมาจาก บุรีรัมย์สามนครราชสีมาสาม
ที่เหลือก็กระจายไปทั่วครับ ถ้าหากว่าท่านอยากจะมาดู
ในรายละเอียดว่าใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ยินดีครับ กระบวนการสรรหามีครับ
ฉะนั้น ถ้าหากท่านมา บอกว่าคนบุรีรัมย์
เข้ามาทำหน้าที่บริหารจัดการ สกสคในจังหวัดต่างๆ
ไม่เป็นความจริงครับ และผมบอกให้เลยครับว่า
หกสิบสี่ จังหวัดเนี่ย ภูมิลำเนาของบุรีรัมย์

ผมสร้างเครือข่ายทางการเมือง

ผมต้องนึกถึงครูและบุคลากรทางการศึกษาครับ
ที่คนที่ได้รับการแต่งตั้งเนี่ย

ท่านเข้าใจผิดอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ
ทีนี้ในเรื่องของการบูรณาการการศึกษา

คำสั่ง ที่
สิบเอ็ด สพทสิบเอ็ด

ที่๑๒

เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและกำหนดนโยบายเป้าหมาย
และผลสำลิดของงานในกระทรวงศึกษาธิการ
ที่คณะรัฐมนตรีกำหนดหรืออนุมัติ โดยจะมี
โดยจะให้มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณการ
เป็นผู้ช่วยสั่งและปฏิบัติราชการก็ได้ครับ
ฉะนั้นในการสั่ง คำสั่งที่สิบเอ็ดที่ท่านพูดถึงนะครับ
ท่านไม่เข้าใจ ใน กฎระเบียบของเอกสารของกระทรวงศึกษาธิการครับ
ท่านแค่เอาข้อมูล ไม่กี่ส่วนมาพูดถึง
ถ้าเป็นกระทรวงอื่นๆแน่นอนครับ ต้องออกจากสปครับ
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่สำนักปลัดสปหนึ่งถึงเลขหลักพัน
แต่ในกระทรวงศึกษาธิการไม่ใช่ครับ เราก็พูดกันถึงแล้วว่า
กระทรวงศึกษาธิการมีหลายหน่วยงานสำนักปลัดสพท อาชีวะ สภาการศึกษา
นี่ตัวอย่างที่ผมเซ็นครับ ที่สป.
สอสหนึ่งศูนย์สามแปด ทับสองห้าหกสามครับ
และสกสสภาการศึกษาที่ ยี่สิบ
ทับสองห้าหกสี่ ท่านสร้างความสับสนให้ประชาชนครับ
แน่นอนครับพี่น้องประชาชนไม่ได้เข้าใจว่าในกระทรวงศึกษาธิการมีหลายแท่งหลายหน่วยงาน
ฉะนั้นผมไม่ได้สั่งการที่ผิดระเบียบเลย
แต่ขอเรียนท่านก่อนนะครับ
ไม่ใช่เป็นการสั่งการเพื่อให้คนใดคนหนึ่ง รัฐมนตรีช่วยหรือข้าราชการทางการเมืองเนี่ย
ไปมีอำนาจหน้าที่เหนือข้าราชการประจำครับ
มันคือแผนบูรณาการการศึกษาครับ
ผมขออนุญาต เวลาท่านประธาน สักครู่นะครับ
เพื่อให้เห็นว่า เรากำลังทำอะไรในกระทรวงสาธิการครับ

การศึกษาไทยมีปัญหาอยู่มากมายครับ
เรื่องครู ผมไม่ไปลงรายละเอียดนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ท่านลองอ่านดูครับว่าสิ่งเหล่านี้คือปัญหาสะสมหมักหมมอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขหรือเปล่าครับ
สิ่งดีๆมีครับมีอยู่มากมายครับและผมก็ยังมั่นใจตรงนั้น

มีความจำเป็นต้องแก้ครับ
ถึงต้องตั้งคณะทำงานมาเพื่อบูรณาการตรงนี้

ถ้าหากข้อมูลในกระทรวงศึกษา ยังไม่นิ่งพอ
สำนักงบประมาณจะมีความมั่นใจในการจัดสรรงบประมาณได้ไงครับ

ต้องการความรู้ที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกครับ
ต้องการรากฐานที่แข็งแรง
ถ้าหากท่านมั่นใจแล้วว่าวันนี้เราสามารถทำตรงนั้นได้

เรามีความจำเป็นต้องบูรณาการการศึกษาครับ

เขาทำให้เห็นชัดเจนครับว่า
เรามีความจำเป็น ในเรื่องต่างๆ
นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ

และสร้างความยืดหยุ่นให้กับคุณครูครับ

นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการศึกษา

เพราะเราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์แบบโควิด

เรื่องการคุ้มครองและปกป้องเยาวชน
จากการคุกคามในรูปแบบต่างๆครับ

เราถึงมีความจำเป็นที่จะวิ่งเข้าสู่การบูรณาการการศึกษาครับ

ถ้าหากเราสามารถบูรณาการการศึกษาได้เนี่ย
เราจะเพิ่มรายได้ของแต่ละจังหวัดครับ
เพราะคนจะมีการศึกษาทั่วถึงมากขึ้น
ตรงความต้องการของจังหวัดนั้นๆครับ
เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ

กองทุนเสมอภาคเราต้องดูแลเด็กยากจน อีกเท่าไหร่
เราต้องสร้างทรัพยากรมนุษย์ให้ตอบโจทย์ของตลาดครับ
และที่สำคัญวันนี้งบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการ

เราต้องจัดสรรงบประมาณให้มีคุณภาพ
ปรับในเรื่องของการเรียนการสอนของครู

ท่านต้องการให้มีอยู่ในโรงเรียนของท่าน
ในพื้นที่ของท่านหรือเปล่าครับ
ถ้าหากว่าท่านต้องการในเรื่องของโรงเรียนคุณภาพ
เราก็ต้อง ผลักดันให้เกิด
โรงเรียนคุณภาพขึ้นให้ได้ครับ

แต่เราไม่สามารถจัดสรรได้ทั่วถึงครับ

ขออนุญาตประท้วงครับท่านประธานครับ

ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายุทธพงศ์จัดเสถียร
สสจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ผมขอประท้วงนะครับ ตามข้อหกสิบเก้าครับ
การอภิปรายเนี่ยจะต้องอยู่ในประเด็นที่กำลังมีการปรึกษาหารือ
คือท่านประธานครับขณะเนี้ย ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ย
กำลังเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ว่าท่านเนี่ยไปทุจริตปฏิบัติหน้าที่ผิดกฎหมายผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างไร
นะครับแล้วก็ไม่มีใครไปอภิปรายไปถามถึงท่านเรื่องคุณภาพ
นะครับว่าท่านมีนโยบายสร้างโรงเรียนคุณภาพยังไง
ท่านประธานฮะ ถามให้มันชัดๆเลยท่านท่านรัฐมนตรีศึกษาจะได้ตอบ
ผมขอนิดเดียวครับท่านประธานฮะด้วยความเคารพครับ
บอกว่าไอ้สัญญาเงินกู้เนี่ย
ที่ท่านบอกว่าไอ้สกสคไปจ่ายให้โรงพิมพ์เอกชนตรงก็ได้นะครับ
ล้านเนี่ยที่นายสุประชัยเนี่ยรักษาการผอองค์การค้าเซ็นกับดิษกุลเนี่ย หกร้อยเจ็ดสิบล้านเนี่ยสัญญาฉบับเนี้ยต้องไปฉีกทิ้งนะครับ อ้าวมันมันกู้เงินมา สกสคให้โรงพิมพ์เนี่ยท่านประธาน

ที่สิบ เก้า ทับสองห้าหกศูนย์เนี่ย ที่ ผมบอกว่ามันเสียหายเอาละ ครับยุทธ พงศ์ฮะ

ผมฟัง เรื่องนี้ที่คุณได้พูดมา มาแล้วครับ

สิ่งแรกก็คือว่าขณะนี้มีญัตติ

ประเด็นใดที่เราถามแล้วรัฐมนตรีไม่ตอบ

สมาชิกอาจจะลงมติไม่ไว้วางใจ

เป็นจุดอ่อนของท่านเองครับ ครับ
ท่านมีสิทธิ์ตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้ครับ
ทั้งหมดเนี่ยที่เราอภิปรายท่านไม่ตอบก็ได้ครับ
ถ้าท่านไม่ตอบแน่นอนสมาชิกที่จะลงมติ
จะต้องรู้สึกว่าท่านไม่มีความสามารถ

ถ้าท่านไม่ตอบก็เป็นจุดบกพร่องของท่านเอง

อันนี้ที่จริงแล้วฝ่ายผู้ถามเนี่ย

เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเปิดโอกาสให้ท่านได้อธิบายก่อน
เพราะว่ายัตติจริงผมดูแล้วทั้งหมดเนี่ย
มียี่สิบ มีเจ็ดข้อใหญ่ ยี่สิบสามข้อเล็ก
ติเหล่านี้เมื่อออกไปแล้วถึงแม้เราไม่ซักก็เป็นญัตติแล้วครับ
เพราะฉะนั้นให้ท่านได้ตอบตามข้อกล่าวหา
เช่นไร้ประสิทธิภาพไร้ภูมิปัญญา
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้ท่านมีสิทธิ์ที่จะตอบ
เชิญรัฐมนตรีต่อนะครับครับ ท่านประธานผมประท้วงท่านประธานนะครับเมื่อสักครู่ครับ ท่านประธานครับ

สมาชิกจากกรุงเทพมหานครพลังประชารัฐนะครับ

เนื่องจากว่าท่านผู้ที่ ลุกขึ้นมาประท้วงเมื่อสักครู่เนี่ย
ก็ทำแบบเดียวกันเนี้ยสองสามครั้งแล้วนะครับ
เมื่อกี้สักครู่ท่านประธานท่านท่านที่แล้วที่ทำหน้าที่ก็ได้เตือนไปแล้ว
ว่าลักษณะการประท้วงก็เป็นลักษณะการอภิปราย
แล้วก็ท่านน้ำมนตรีก็ตอบ
ในส่วนที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายเมื่อก่อนหน้านี้
ในเรื่องของแผนบูรณาการการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ

นั้นก็ขออนุญาตประท้วงขอให้ท่านประธานได้ดำเนินการควบคุมการประชุมให้

ผมมีความจำเป็นที่ต้องพูดถึงแผนครับ
เพราะว่าท่านถามว่าทำไมผมถึงออกคำสั่ง
ที่ ดูเหมือนเป็นการกดขี่หรือว่าข้ามหน่วยงานต่างๆเนี่ยครับ
ผมก็มีความจำเป็นที่อธิบายว่าแผนคืออะไรครับ
ทำไมถึงต้องใช้องค์คาพยพของทั้งกระทรวง
ในการร่วมมือกันทำครับ

เราต้องการสร้างโรงเรียนคุณภาพในชุมชนครับ
เพิ่มคุณภาพให้โรงเรียนที่เป็นโรงเรียน stand alone ครับ

ยกระดับคุณภาพโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองครับ
นี่คือตอบปัญหาที่น้องๆมาเรียกร้องในเรื่องต่างๆ

ตามที่ผู้อภิปรายคนแรกได้พูดถึง
ผมยกตัวอย่างโมเดลที่ภูเก็ตมาครับ

และต้องยกตัวอย่างให้ท่านประธานดูเพราะอะไรครับ
เพราะถ้าหากเราสามารถมีโอกาสทำแบบนี้ได้ทั่วทั้งประเทศครับ

การศึกษาก็จะมีคุณภาพ ทั่วทั้งประเทศ

รัฐมนตรีฮะถ้าผมจะแนะนำก็คือ
ผมแนะนำให้ใช้วิธีย่อความนะครับครับ

ดูจำนวน ครูที่เกิดขึ้นเลยครับ

และถ้ามีโรงเรียนใกล้เคียงเครือข่ายเนี่ยมารวมกัน

มีครูที่ไม่ตรงความต้องการ

ที่เราสามารถบริหารจัดการงบประมาณได้

แผนในแต่ละเขตพื้นที่ต่างๆ

เพื่อยกระดับ คุณภาพการศึกษา

เดี๋ยวคำถามของท่านเมื่อสักครู่เนี่ยเดี๋ยวผมตอบให้นะครับ
แต่คำถามอื่นๆที่ค้างคาไว้จาก ผู้อภิปรายนะครับ
ท่านแรกยกยกถึงคดีของครูสองท่านนะครับ
วันนี้ออกจากราชการไปแล้วครับ
ถอนใบประกอบวิชาชีพอยู่ในขั้นตอนครับ
ฉะนั้นในกระบวนการต่างๆที่เรากำลังทำในกระทรวงศึกษาผมมั่นใจครับว่า
สร้างความโปร่งใส เพื่อประโยชน์ของนักเรียน

แน่นอนครับมีคนที่ไม่ชอบมีคนที่ไม่เห็นด้วยในหลายๆเรื่อง
แต่ผมก็มั่นใจว่าคนในกระทรวงศึกษา ทุกท่านครับ
จะสามารถขับเคลื่อนการศึกษาไปได้ครับ